เรื่องของลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาทกาญจนบุรี
ประเด็นพิพาทระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูนนี่ยังไม่จบนะคะ
ต้องรอสารไต่สวนมูลฟ้องครั้งที่ห้า ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ก็เป็นคดีหลัก
ก็ดูว่าสารท่านจะรับฟ้องตรงนี้หรือเปล่า
เพราะว่าคดีอื่นก็รออันนี้รอคดีนี้อยู่นะคะ
ทีนี้ก็ต้องพูดกันถึงเรื่องของคลิปเสียงที่หลุดออกมาเป็นระยะนะคะ
โดยเฉพาะคลิปเสียงล่าสุดที่เป็นคลิปเสียงคล้ายเสียงครูปรีชานะคะ
แต่ว่าประเด็นในคลิปเสียงนี้มันน่าสนใจมากไง
คือพูดถึงขั้นที่ว่าอ๋อไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่
เพราะว่ามันแพงเนี่ยเป็นเรื่องของการตกระดายพลอยโจรอะไรแบบนี้นะคะ
ทีนี้นักข่าวของเราก็เลยไปสัมภาษณ์ทนายความของเจ๊บ้าบินนะคะ
บ้าบินก็เป็นหนึ่งในพยานของคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาท
แล้วก็การไต่สวนมูลฟ้องครั้งต่อไปก็จะมีการไต่สวนบรรดาเจ๊แม่ค้านี่แหละค่ะ
ไปสัมภาษณ์นายสุชพงศ์บุญเสริมนะคะ
ทนายความของเจ๊บ้าบินนะคะกรณีคลิปเสียงหลุดออกมาล่าสุดเนี่ยค่ะ
ทนายความเขาบอกว่าจริงแล้วคลิปเสียงมันมีเยอะมากนะคะ
เขาก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าทำไมทำไมมันหลุดมาแต่คลิปเสียงที่มันคล้ายเสียงครูปรีชานะคะ
แต่เราไปฟังกันอีกรอบนึงว่าคลิปเสียงอันนี้ค่ะ
คลิปเสียงเขาพูดว่าอะไรบ้างนะคะ
เป็นไปแล้วนะแม่ไม่ใช่ของเล่นนะ ทุกคดีแหละเพราะเสียเงินทางนั้นแหละ มันต้องเสียไม่งั้นก็ ไม่ได้ รู้แต่มันไม่น่าเป็นคดีไงมันเรื่องมันไม่น่าเป็นคดี อืม มันไม่ น่าต้องมาเถียงกันนะ อืมคือ เรื่องไม่น่า เป็นคดีได้ ยังไง ถ้าเกิด ไม่น่าเป็นคดีก็คือลอตเตอรี่ต้องเป็นของเรานี่ลอตเตอรี่มันไม่ได้เป็นของเรา ก็ใช่ไงก็ซื้อ ของไม่ได้ของนั่นแหละ ก็ คือพ่อ ไม่ได้ ซื้อไง พ่อเนี่ยไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ฉบับนี้

ถ้าซื้อมันก็ต้องเป็นของเราแล้วสิมันต้องอยู่ในมือพ่อแล้วสิ
ก็คือลอตเตอรี่เราไม่ได้ซื้อ แต่เราจะต้องทำให้เป็นซื้อไง

ถ้าซื้อพ่อก็ต้องเอามาแล้วไง
ทีนี้เราไม่ได้ซื้อทีนี้เรื่องมันทำให้เราต้องซื้อ

ถ้าเราไม่เอาอะไรเลยก็คือตอนนี้เราก็ต้องต้องคิดว่า
สรุปว่ากูไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ก็คือจบก็ต้องไม่เอา
แต่เราดันไปเอาจะไปเอาให้ได้ไง

ถ้าวันนั้นพ่อตั้งใจซื้อมามันก็ได้มาแล้วแหละเพราะเห็นมันแพง พ่อก็เลยไม่ได้ตั้งใจซื้อ อืม โอเคจ้ะเดี๋ยวไปรับลูกครับ อ่า คือเสียงในคลิปเนี้ยทนายวรยุทธ์บุญวงศัยทนายความของคเนี่ยค่ะ
ครูปรีชา คือวันนั้นให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับคุณจอมขวัญถามตรงๆคุณจอมขวัญถามว่าคุ้นไหมทนายวรยุทธ์บอกไม่คุ้นเลย เสียงนี้ไม่คุ้นเลย ไม่คุ้นเลยเสียงผู้ชายคนนี้ว่าเป็นเสียงใคร ค่ะค่ะอืม ไม่คุ้นเลยนะคะทนายความของเจ๊บ้าบินบอกว่ายังไม่ฟังค่ะคลิปนี้ยังไม่ได้ฟัง อืม
ก็ไม่ขอตอบนะคะว่าเป็นเสียงใคร

ใช่ค่ะเพราะว่าหน้าที่ของตัวเองเป็นทนายความของเจ๊บ้าบินนะคะ
คลิปเสียงนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเจ๊บ้าบิน
คลิปเสียงหรือคลิปอะไรก็ไม่ได้ยื่นเป็นหลักฐานในคดีนะคะ
คดีที่ครูปรีชายื่นฟ้องหมวดจรูนนะคะ
ซึ่งสารจังหวัดกาญจนบุรีอยู่ระหว่างไต่สวนมูลฟ้องอยู่ในขณะนี้
ที่จะมีการไต่สวนกันอีกครั้งหนึ่ง ยี่สิบสี่ กันยายนนี้

แล้วคลิปที่ปล่อยออกมาณตอนนี้
เหมือนกับเป็นการสร้างความสับสนหรือเปล่า
ทนายความของเจ๊บ้าบินมองแบบนี้นะคะ
ก็อยากจะให้คนที่ติดตามเรื่องนี้อยู่

ก็อย่าไปก้าวล่วงอำนาจการพิจารณาคดีของศาล

อย่าตกเป็นเครื่องมือของคนปล่อยคลิปค่ะ แล้วก็มีการไปตรวจดูสำนวนแล้วเนี่ยก็ไม่เคยเห็นว่าโจทก์เนี่ยเขาอ้างคลิปอะไร ดังนั้นเนี่ยคลิปมันจึงไม่ได้อยู่ในชั้นไต่สวนอันนี้หรอก นะถ้าถามถึงเรื่องคลิปอะไรต่างๆนะใช่ไม่ไม่มันมันไม่

มีการเอาคลิปมาจะมาถามค้าน
ซึ่งก็มีเราก็มองดูว่ามันอาจจะก้าวล่วงเกินเกินช่วงเวลาไป

แต่ถ้าถามว่าคลิปเสียงนี้ใครอ้าง

ทีนี้มันก็มีข้อสังเกต
จากมีข่าวที่ว่ามีคลิปออกเผยแพร่
ในช่องในสื่อรู้สึกจะสื่อของไทยรัฐ

คลิปนี้ทางสื่อได้มาอย่างไร

และเป็นคลิปที่ได้มาโดยชอบ

มันเป็นการละเมิดสิทธิ์ของใครหรือเปล่า
มันมีความเหมาะสมเป็นธรรมกับ

แล้วก็อยู่ในระหว่างดำเนินคดีไหม มัน

ที่พอมันเหมือนว่าเรายังไม่ได้ผ่านกระบวนการพิสูจน

ผมก็ยังมองอยู่ว่าเอ๊ะแล้วแล้วสื่อเนี่ย

เพื่อไปให้ร้ายกับใครหรือเปล่า

มีอยู่ทั้งหมด สี่พันห้าร้อยสาม คลิป

จนหมดทุกคลิปแล้วนะคะ
เพราะว่าอยู่ในสำนวนคดีแพ่ง

บอกไม่ได้ว่ามีคลิปที่ปล่อยออกมาต่าง
รวมอยู่ใน สี่พันห้าร้อยสาม คลิปด้วยหรือเปล่า

และมีการสืบก่อนจนมั่นใจในหลักฐาน

นางสาวพัชริดาหรือเจ๊พัด
หรือมาอยู่ที่นางรัตนาพร

ซึ่งก็มีหลักฐานที่ค่อนข้างจะชัดเจน
แต่ก็ไม่สามารถบอกรายละเอียดได้
ชาหลุดออกมาทำไมไม่มีคลิปเสียงฝั่งตรงกันข้ามหลุดออกมาบ้าง
นะคะ ปีคดีนี้ที่ผ่านมานะเห็นว่า มันจะมีคลิปที่ให้ร้ายอยู่ฝ่ายเดียวไอ้ฝ่ายนี้ก็โดนว่ามีอย่างนั้นอย่างนี้แต่คลิปของอีกฝ่ายไม่มีนะ
ไปคิดดูว่าเอ๊ะทำไม ถ้ามีการรวบรวมคลิปนี้โดยเจ้าที่ของรัฐ ทำไมไม่มีคลิปเสียงของอีกฝ่าย ซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งตั้งใจที่จะไม่ให้มีหลักฐานไม่ให้มีคลิปเสียงนั้นมาตั้งแต่แรกหรือเปล่า คือมั่นใจหรือไม่เนี่ยผมบอกเลยว่าในส่วนตัวผมผมมีหลักทำงานอยู่อย่างว่า
ต่อให้คนที่ผมไปทำคดีนั้นเป็นคนที่ผมรู้จักดี

ถ้าเราไม่เห็นพยานหลักฐาน
ที่จะนำสืบนำแสดงให้เป็นที่ชัดเจน
ให้เป็นที่ ประจักษ์ต่อสารได้

ผมไม่ได้เชื่อถือบ้าบินเลยทำคดีให้
ผมไม่ได้เชื่อพัทธิดาเลยรับเป็นคดีให้
ผมไม่ได้เชื่อปีชาเลยรับเป็นคดีให้
แต่ผมเชื่อหลักฐานที่ผมเห็น
ผมได้มาว่ามันน่าเชื่อถือ

ให้ศาลเห็นเหมือนอย่างที่ผมเห็น
พัชริดาก็คือชื่อจริงของเจ๊เกียวนะฮะ
เจ๊บ้าบินนะฮะเจ๊บ้าบินก็คือแม่ค้าลอตเตอรี่
ที่บอกว่าขายให้ครูปรีชาจริง
แต่ครูปีชาบอกว่าทำหล่นหายไปเนี่ยนะครับ

กลับกันเนี่ยทนายสุจพงศ์วันที่ยี่สิบสี่กันยายนเนี่ย
ที่สารนัดไต่สวนมูลฟ้องครั้งที่ห้า
ซักค้านพยานที่เป็นแม่ค้าลอตเตอรี่ด้วยคลิปเสียงนี้ไหม
ที่มีเสียงคล้ายครูปรีชาบอกว่าไม่ได้ซื้อ

อย่างที่บอกไปก็คือการจะไปเป็นทนายให้ใคร
จะดูพยานหลักฐานเรื่องนี้ดูหมดแล้ว
คงจะไม่เป็นทนายความให้กับหมวดจรูน
จึงไม่ขอตอบคำถามนี้ว่าจะไปซักค้านเรื่องนี้หรือไม่
ขณะที่ครูปรีชานะครับวันนี้ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติมนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามโทรศัพท์ไปถามไลน์ไปขอสัมภาษณ์นะฮะ

เรื่องคลิปส่งคลิปเสียงขดงคดี
แต่พอถามว่าหนังสือเขียนเสร็จหรือยัง

ครูบอกว่าเดี๋ยวจะคลอดสิ้นเดือนสิงหาคมนี้

เดี๋ยวขอให้ทนายอ่านอีกรอบหนึ่งก่อน

ปีชาวันนี้ก็ ไม่ได้ไปขายหวยนะครับเพราะว่าหวยเพิ่งออกเมื่อวันที่หนึ่ง
ก็ต้องรออีกสองสามวันแล้วครับรอสลากงวดใหม่มาก่อน
เดี๋ยวคงจะได้ไปขายกันในที่เดิมนะครับ